นี่ข่าวแรกของข่าวเย็นไทยรัฐมาดูกันที่เรื่องการเมืองก่อนเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ที่สุดแล้วนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้เดินทางไปที่สภานะคะ
ไม่ได้ไปตอบคำถามกรณีฝ่ายค้านมีการเตรียมตั้งกระทู้ถามสด
ปมการถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบว่าเอ๊ะแบบนี้มันขัดรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
คอรมอชุดนี้เสี่ยงโมคะหรือเปล่าล่าสุดในวันนี้ค่ะ
พักฝ่ายค้านเขากัดไม่ปล่อยจริงนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาใหม่
พรุ่งนี้ค่ะจะยื่นยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปไม่ลงมติ
ผ่านช่องทางรัฐธรรมนุนในมาตรา หนึ่งร้อยห้า
บอกว่าจะใช้ช่องทางนี้แหละในการขอเปิดอภิปรายทั่วไป
มเดิมค่ะเรื่องเดิมค่ะวันนี้เจ็ดพักฝ่ายค้านนะคะ
มีการร่วมกันแถลงข่าวเนี่ยค่ะนำโดยคุณอนุดิษฐ์นาคอนทัพ
เลขาธิการพักเพื่อไทยคุณจิรายุห่วงทรัพย์
พลโทพงศกรรอดชมพูรองหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะ
บอกว่าเตรียมที่จะยื่นยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
โดยไม่ลงคะแนนต่อประธานสภาพผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้
เพื่อคลายข้อสงสัยการถวายสัตว์ปฏิญาณตนของนายกรัฐมนตรี
รวมถึง การกระทำแบบนี้ของรัฐบาลมันส่อขัดรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
คือฝ่ายค้านเนี่ยเขากังวลไงว่าถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้เนี่ย
แล้วเรื้อรังไปจนถึงช่วงที่มีการยื่นพรบงบ
เข้าสู่ที่ประชุมการ ที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร
มันอาจจะทำให้มีปัญหาหรือเปล่า
และที่สำคัญถ้าเกิดว่าที่สุดแล้ว
สารปกครองมีคำพิจารณาออกมาในลักษณะเป็นทางลบเป็นทางลบ
อาจจะทำให้การพิจารณาเรื่องต่างของรัฐบาลสุ่มเสี่ยงเป็นโมคะหรือไม่
นายจิรายุห่วงทรัพย์สสพักเพื่อไทยยืนยันเลยนะคะว่า
การกระทำแบบนี้ของฝ่ายค้านไม่ใช่เป็นการโจมตีทางการเมืองแต่
เป็นการช่วยหาทางออกให้ฝ่ายรัฐบาลที่สำคัญ
ฝ่ายค้านเข้ามาทำหน้าที่แทนประชาชนมีหน้าที่หลักคือ

วันนี้พรรคฝ่ายค้านนะครับเป็นห่วงครับ

เห็นว่าการยื่นยติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า

จะเป็นการช่วยหาทางออกให้กับรัฐบาล

ที่จะแก้ไขปัญหานี้โดยเร่งด่วน
เพราะว่าถ้าเกิดผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณไปอีก
แล้วเกิดสารมีคำพิพากษาไม่เป็นคุณ
ก็จะเป็นปัญหาต่อการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจ
ซึ่งขณะนี้ก็ตกต่ำอยู่แล้วนะครับ
อืมนี่แหละคือข้อกังวลแล้วก็ความเป็นห่วงของฝากฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยนะคะ
ทีนี้วันนี้อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
นะคะก็ตอบคำถามคำถามสื่อกรณีนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยอาจารย์วิษณุก็บอกว่าประเด็นเนี้ยมันต้องไปจบ
คือจะตอบแทนนายกรัฐมนตรีไม่ได้หรอกค่ะว่าควรจะรอขั้นตอนการตรวจสอบของหน่วยงานต่างๆที่ถูกร้องโดย
จำได้ไหมมีคนไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนผู้ตรวจการแผ่นดิน
พิจารณาว่าจะส่งเรื่องไปที่สารรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
อันนี้ตอบไม่ได้ว่าต้องไปตอบในกระทู้ในสภาหรือเปล่า
หากเป็นการอภิปรายเพื่อสอบถามเรื่องทั่วไป
รัฐบาลก็สามารถมอบหมายให้ไปตอบคำถามแทนได้
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกจับตามอง
ก่อนหน้านี้ก็กลัวกลัวว่าความปริ่มน้ำในเสียงรัฐบาลเนี่ย
มันจะก่อให้เกิดปัญหาหรือเปล่านะคะ

การประชุมสภาพผู้แทนราษฎรนะคะในวันที่ แปด สิงหาคม
ที่ผ่านมาเกี่ยวกับวาระพิจารณาข้อบังคับการประชุม
ตอนนั้นเนี่ย ทางฝากฝั่งของรัฐบาลเนี่ยโหวตแพ้ไปแล้วนั้นหนึ่งครั้ง
แต่เมื่อวานนี้มาแพ้อีกแล้วนะคะ
เป็นการประชุมสภาผู้แทนราษดรเหมือนเดิมเลย
และวาระก็ลักษณะคล้ายเดิม
คือการพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมของสภา
และจากการโหวตแพ้ของฝ่ายรัฐบาลเมื่อวานนี้นะคะ
ทีมข่าวไปถามคุณวิรัตรัตนเศษเป็นประธานวิปรัฐบาล
ชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องแพ้หรือชนะระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
เพราะถ้าเป็นเรื่องของฝ่ายรัฐบาล
ก็จะต้องมีตัวแทนของรัฐบาลมาร่วมประชุม
แต่เมื่อวานนี้มันเป็นเรื่องของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมา
เพื่อไปยกร่างข้อบังคับและนำเข้ามาสู่การพิจารณาของสภา
แม้ว่าบางครั้งสมาชิกอาจจะมีความเห็นแตกต่าง
กับกรรมาธิการเสียงข้างน้อยอยู่บ้าง
นายวิรัตินะคะฝากไปถึงประธานสภาค่ะ
บอกว่าให้ช่วยพิจารณาเรื่องการเรียกลงมติ
โดยบอกว่าขอให้กดออดเรียกและทิ้งช่วงเวลา
ให้สมาชิกเข้ามาทันลงคะแนนหน่อย
อย่ารีบอยากจะให้ดูภาพรวมก่อน
ว่าทุกคนเข้ามาอยู่ในห้องประชุมหรือยัง

ไม่ใช่เรียกแล้วจะให้กดออดลงคะแนนเลยเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีปัญหากรณีที่มีสมาชิกกดลงมติ
แต่ไม่มีชื่ออยู่ในระบบโหวต
ขณะเดียวกันนะคะหากเห็นว่าคะแนนมีความก้ำกึ่งกันมาก
ของทั้งสองฝ่ายก็ควรหาวิธีอื่นนอกเหนือ
จากการเสียบบัตรลงคะแนนมาโหวตแทนค่ะ